จะกี่เรื่องกี่ราวสักกี่ทีกี่คดี

เมื่อวานนี้ตามกระแสข่าวหลายสำนักเลย
มาตามกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับกรณีของคุณเสกโลโซ
เมื่อวานนี้หลังจากที่มีคำตัดสินของสารดีกาออกมานะคะ
พิพากษาจำคุกพิเศษสองปีสิบแปดเดือน

ใจหลายคนบอกว่าอ้าวเกมแล้วแน่นอนงานนี้เสกโลโซยังไงต่อดี
ทนายความยื่นอุทธรณ์คำสั่งสารค่ะยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวหกแสนบาท
ขอปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะซึ่งศาลก็พิเคราะห์แล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้
เมื่อวานนี้เสกโลโซไม่ได้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะคะ
และห้าโมงเย็นวานนี้ค่ะภรรยาคู่ชีวิตพี่การวิพากร
แถลงข่าวเปิดใจที่บ้านย่านวัชรพลอย่างที่พี่การเขาบอกไป
เดี๋ยวเขาจะพูดทีเดียวให้สื่อทุกสำนักมาที่บ้านเขาได้เลย
ยกมือไหว้ขอบคุณศาลที่เมตตาค่ะขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
พี่การเนี่ยเล่าว่าจริงแล้วตัวพี่เสกเนี่ยบอกพี่การเอาไว้ว่าเขาทำใจไว้แล้วนะ
ว่าอาจจะต้องติดคุกค่ะแต่ว่าพี่การก็ปลอบใจด้วยว่ายังไงจะสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนั่นเองนะคะ
เธอจะไม่มีวันยอมให้สามีต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ
พี่การพูดชัดเจนแบบนี้เลยจะไม่ยอมพรากจากพี่เสกอีกแล้ว

ตอนที่อยู่ในศาลแกก็จับเขาไว้จับมือเขาไว้แล้วก็บอกเขาว่า
การจะไม่มีวันให้เธอพากจากการไปอีกต่อไปแล้ว
จะเอาเสกโลโซไปขังในคุกเพื่ออะไรในความคิดพี่นะ
ท่านก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมาเพื่อที่จะสู้
เพราะฉะนั้นคนจะมาด่าจะมาว่าอะไรพี่เสกตอนนี้
ก็คือเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วไง
ก็คิดว่าทุกคนก็เห็นแล้วนะว่าเขาเปลี่ยนไป
ว่าแบบว่าไม่ใช่เละเทะแล้ว
อันนี้ก็พูดชัดเจนที่บ้านพี่แจ๊คมีอะไรให้ดู

พี่เสกค่ะนี่เป็นคลิปนะคะที่นักข่าวถ่าย
ขึ้นรถค่ะคุณผู้ชม ขึ้นเครื่องที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะแล้วก็ ไปไหนอะ

ก็เป็นช่วงจังหวะนี้แหละค่ะที่ได้ดูบนหน้าจอเลยนี่กอดสวมกอดกันนะคะ
แล้วบอกว่าพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตก่อน happy แล้วเออนะคะ ซึ่งนะคะตลอดที่ระหว่างที่อยู่ที่ศาลเนี่ยค่ะก็ส่วนตัว

ซึ่งพี่การบอกว่าใจเย็นก่อนนะคะ

ที่สุดแล้วนะคะหลังจากที่เรื่องราวมันได้ประกันตัวออกมานะคะ
ก็ได้เดินทางขึ้นเครื่องบินค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปโชว์ตัวนะคะที่ลำพูนคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าตามคิวแล้วมีคอนเสิร์ตเล่นที่ลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเราก็มีภาพด้วยนะคะทางร้านเนี่ยเขาไลฟ์สดให้ดู
เราไปชมภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะ